น้องชมพู่มาดูชีวิตของผู้ชายคนนี้หน่อยก็แล้วกัน
เขาบอกว่าเขาดูข่าวมาเยอะมากเลย

ก็เห็นว่าเขาทำกันเยอะก็เลยทำบ้างแล้วจะรอดไหม

ผู้ชายคนนี้ผอมสูงนะฮะสูงสักร้อยแปดสิบเซนใส่แมส
ใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำ
เป็นกางเกงขายาวแต่ว่าฟันขาขึ้นมา
ค่ะ เนี่ยครับมาถึงเสร็จแป๊ะ
แล้วบอกว่าเจ๊ขอดูทองหน่อยอยากได้ข้อมือ

จะมีชายหญิงคู่หนึ่งเขาดูทองอยู่ก่อนแล้ว

ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดหนึ่งนาที
โดยประมาณน้องชมพู่คุณผู้ชม เร็ว

มือทองคำหนักห้าบาทมูลค่าประมาณแสนห้า

ร้านทองเยาวราชอยู่ที่วารินชำราบ
อุบลราชธานีครับ เจ้าของร้าน

ตำรวจก็ออกเสาะแสวงหา

ไปเจอคนต้องสงสัยรูปภัณฑ์สันธาร
เหมือนเป๊ะกับวงจรปิดเลยพออา

กึ่งวิ่งเห็นตำรวจแล้วมีท่าทีพิรุษ
หลังจากนั้นตำรวจเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ ทำยังไงคะ?
ไปดูวินาทีดังกล่าวก็แล้วกันครับ

แล้ววอต่อกันเนี่ยแล้วทุกคนก็มาแบบรวมใจกันตรงนี้นะครับ

นายวัญชัยอายุยี่สิบเก้าปีครับ

ตำรวจถามของกลางอยู่ไหนสุดท้าย
เจอนะครับข้อมือทองคำของกลาง

คุมตัวกลับไปที่ร้านทองอีกครั้ง
ตัดภาพไปที่ร้านทองตอนที่แบบพาไปทำแผน

เหมือนกับเลสเส้นใหญ่ที่คุณผู้ชายหลายคนมักจะชอบใส่กัน

ตอนนั้นตกใจมากจริงก็ไม่คิด
แล้วเขาก็ไปเลยหนึ่งนาทีเองอะ

แต่ก็ไม่อยากตัดสินคนด้วยรูปรักภายนอก

ก็เลยให้โอกาสเขาไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
ขอบคุณคุณตำรวจอีกครั้งที่จับได้อย่างรวดเร็ว
เพราะจับได้ภายในวันเดียวเลยนะครับไม่กี่ชั่วโมง

นายวัญชัยนั่งคอตกให้การกับตำรวจครับ
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมน้องชมพู่คุณผู้ชม
ผมเห็นข่าวในทีวีเขาทำกันเยอะ

อยากทำตามลองฟังครับ
เพิ่งเห็นในข่าวนำนะครับ เห็นในข่าวตัวตกงานบ่มีเงินติดยากับไปนั่น ก็ เป็นไปทั่วเลยครับวันนี้ไปแต่ไปเฮ็ดนี่ อืม
ครับ อืมเคยก่อเหตุจังสี่มาบ่เคยติดคุกติดคดีบ่ ก็เดี๋ยวก่อนชิงทรัพย์
ครับผม ครับ โอ้ชิงทรัพย์ อ๋อ

เห็นจากข่าวเห็นเขาทำกันก็เลยอยากทำบ้าง
เพราะว่าไม่มีงานไม่มีเงินและติดยาด้วย

สองครั้งเคยติดคุกมาแล้วสองครั้ง
สองครั้งเนี่ยมีคดีวิ่งราวทรัพย์ด้วยนะครับ

แล้วก็พ้นออกมาอีกแล้วก็โดนจับอีกครับ

หรือคิดทำอะไรแบบนี้ไม่รอดครับ
ไม่สวยทุกคนเลยอย่าทำนะครับ

ก็น่าจะไม่พ้นอีกรอบที่สามนะคะ